ผู้ชายคนนี้ฮะ ผมไปนอกโลกมา ผมไปนอกโลกมานะฮะ ฮะ
แล้วมาแก้ผ้าล่อนจ้อนอยู่แถวนี้เขาต้องวิ่งไล่จับกันนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่ฮะนี่เห็นไหม นี่ช้างใหญ่ปิดช้างน้อย
แสดงว่ามีศักยภาพเราถึงเอาช้างใหญ่มาปิดเอาไว้
เออนะครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับนักข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
หลังวัดสว่างอารมณ์เออที่นี่ก็มีวัดสว่างอารมณ์นะ
อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซาครับสถานที่ที่ชาวบ้านระบุว่า
ไปเจอผู้ชายเนี่ยเดินแก้ผ้าเลยแก้ผ้าเลยนะ
เมื่อไปถึงนะครับเจอชาวบ้านยืนจับกลุ่มคุยกับผู้ชายคนนี้อยู่
ผู้ชายคนนี้ไม่สวมเสื้อผ้าเลยครับรูปร่างทวมอายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีได้
ชาวบ้านก็เลยเองใส่เสื้อผ้าก่อนเถอะเอามาให้แล้วนะ
แล้วถามว่าเป็นใครมาจากไหนผู้ชายคนนี้พูดจาวกไปวนมาครับ
บางคำถามก็นิ่งเงียบไม่ยอมตอบอันนี้ก็ปิดวาจาเหมือนกัน
เมื่อถูกสักถามมากก็บ่นปวดหัวเออถามอะไรกันปวดหัว
บอกแค่ว่าไปนอกโลกมาโอ้โหนักข่าวเลยถามต่อเลยนะ
ดาวอังคารมาใช่ไหมเนี่ยนะครับเขาจะตอบยังไงฮะ
ไปนอกโลกมา เออไปจักรวาลไหนมา
ครับเหยียบดาวดาวอังคารไหม เหยียบไหม เหยียบไหม เหยียบ
นำตัวผู้ชายคนนี้ไปโรงพักครับ
เรื่องต้นคาดว่าผู้ชายคนนี้ก็น่าจะมีอาการทางจิต
ไม่ก็เสพยาเสพติดนะครับ
เดี๋ยวจะเอาตัวมาตรวจปัสสาวะนะครับ
หาสารเสพติดแล้วก็ควบคุมตัวไว้ก่อน

ผู้ชายคนนี้ทำอะไรเดี๋ยวตำรวจเขาจะดำเนินการให้ทันทีครับ